ทีนี้ก็ถูกมองว่าจะเป็นการแย่งลูกค้า
จากพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายอาหารตามสั่งอยู่แล้วหรือเปล่าครับ

ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงก็พบว่า
เป็นเพียงเมนูอาหารปรุงสดเมนูง่ายเท่านั้นเองนะครับ
ก็จากกระแสเรื่องการเปิดร้านอาหารตามสั่งในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น

เพื่อจะไปพิสูจน์นะครับว่าร้านอาหารตามสั่งที่ว่านี้จะขายอะไรบ้าง
เมื่อเราลงไปพิสูจน์เราก็เห็นว่า
เคาน์เตอร์ที่ขายอาหารในร้านเซเว่น
ไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่งอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ว่าต้องมีผัดกะเพราต้องมีไข่ดาวต้องมีข้าวผัด
ต้องมีราดหน้ามีผัดซีอิ๊วต่าง

อย่างไข่กระทะอย่างนี้อย่างข้าวไข่ข้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
รวมถึงข้าวเบคอนผัดกระเทียมแล้วก็โจ๊กอะไรพวกนี้

เป็นการปรุงสดแบบง่ายค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการร้านอาหารทั่วไป
ที่เขาตั้งร้านอยู่ติดกับร้านเซเว่น

ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่า
อาหารปรุงสดที่ขายในเซเว่น
ไม่มีผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าอื่นแน่นอน
เพราะว่าผู้บริโภคเองก็รู้สึกว่า
มีทางเลือกมากยิ่งขึ้น
ใครจะเลือกกินอาหารในเซเว่นก็ได้
หรือว่าจะเลือกอาหารตามสั่งจากร้านที่อยู่ข้างหน้าเว่นก็ได้เหมือนกัน
มันเป็นทางเลือกแล้วแต่แล้วแต่ใครจะเลือกกิน
ของของยายนี่ก็คือมันเป็นอีกรูปแบบนึงอีกไง
อันนั้นอาหารเช้าอาหารอะไรพวกนี้เขากิน
เพราะว่าเราเปิดสายหน่อยแปดโมงอย่างนี้
ก็สะดวกในในมุมสำหรับคนอย่างอย่างตัวส่วนตัวนะคะแบบ
ทำงานแบบเลิกหรือว่าอะไรไม่ได้เป็นเวลา
บางทีก็ไม่ได้เป็นเวลาที่ต้องกลับมาแล้วเจอตลาดที่ขายตามแบบในซอยเหมือนคนอื่นอะไรอย่างนี้
ค่ะก็จะมาเจอเซเว่นบางทีก็วันไหนถ้าหิวก็สะดวกก็ก็ซื้อจากตรงนี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับอาหารปรุงสดในร้านเซเว่นอีเลเว่น
จะขายราคาสูงกว่าร้านอื่นเพื่ออะไรคุณ
เพื่อไม่ให้กระทบกับร้านอาหารตามสั่งทั่วไป
ไม่ใช่เป็นการไปตัดราคาอะไรของเขานะครับ
และย้ำว่าไม่ได้เปิดขายอาหารปรุงสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เขามีช่วงเวลาในการให้บริการนะคุณผู้ชมก็คือ
จะตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มเท่านั้นแหละ
ใช่ครับทั้งนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าในกลุ่มวัยทำงาน
นักเรียนนักศึกษาที่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา
ให้ได้มีทางเลือกในการดูแลสุขภาพแบบสะดวกและรวดเร็วนะครับ